ยังจำข่าวนี้ได้ไหมคะที่สามีวัยหกสิบปีน้อยใจที่ภรรยาหนีไปอยู่บ้านแม่เพราะตัวเองอะตบตีภรรยาจนเขาหนีออกไปอะ
สุดท้ายควักปืนตามไปยิงภรรยาตายคาสวนแตงนะคะ เดี๋ยววันนี้จะให้ฟังความในใจคนก่อเหตุ
แต่ให้คุณผู้ชมไปดูภาพตอนที่ญาติพบศพผู้ตายก่อนค่ะ
อย่าไปน้ำตาถึงแม่ได้เท่า อย่าเลยกาก็ได้กับพอแล้วลูก ลูก มานะจ๊ะนะ น้ำตาจะถึงแม่ น้ำตาจะถึงแม่ นะ ลูก มาเอา แจ้ง ข้างด้วยกัน
ผู้ตายคือนางสำริดนะคะอายุห้าสิบสามปีค่ะ
ถูกสามีของตัวเองนายทวีวัยหกสิบปีเนี่ยบุกมายิงคาสวนแตงที่บ้านเขื่อนลั่น
อำเภอทรัพย์ใหญ่จังหวัดชายภูมิ
ซึ่งร่างของผู้ตายเนี่ยคือเสียชีวิตอยู่ในร่องแตงถูกยิงเข้าขมับเลยนะคะ
ส่วนตัวสามีเนี่ยหลังก่อเหตุก็ขับรถไถไปจอดที่บ้านและให้ญาติพาไปมอบตัว
สอบปากคำนายทวีนายทวีก็ยอมรับสารภาพเขาเล่าแบบนี้ค่ะ
ทะเลาะกับภรรยาบ่อย ก่อนหน้านี้ประมาณเดือนหนึ่ง
ทะเลาะกันถึงขั้นตบตีภรรยา ภรรยาก็เลยหนีไปอยู่ที่บ้านแม่
แล้วไม่ยอมกลับมาอยู่ด้วยปมเหตุก็คือแค่น้อยใจค่ะ
ขอโทษลูกบ่ที่ได้ก่อเหตุแบบนี้บ่บ่

ขอโทษผู้ตายป่ะครับ บ่

เราส่งคุณบอมอภิวัตรลงพื้นที่จุดเกิดเหตุนะคะ
ไร่แตงเนี่ยอยู่ห่างจากบ้านผู้ตายสี่ร้อยเมตร
ถามคนที่เขาเห็นเหตุการณ์เขาเล่าบอกว่า

ตอนแรกก็ไม่ได้คิดอะไรเพราะนึกว่าจะมายิงนก
เพราะปกติปืนอันนี้ที่ชอบสะพายหลังเนี่ย
นายทวีชอบสะพายเอาไว้ยิงนกอยู่แล้ว

นายทวีก็เดินลงมาที่แปลงแตงที่ผู้ตายทำงานอยู่
แล้วก็ได้ยินเสียงปืนดังปั้งหนึ่งนัด

สักพักทวีเดินกลับมาขึ้นรถไถและตะโกนบอก

แล้วบอกด้วยนะว่าตายอยู่ตรงไหน
ไม่เชื่อนึกว่าแบบสงสัยทะเลาะกันอีกแล้วเลยมาพูดจาแบบนี้

แต่มันก็ตะหิดตะหิดมาดูเอาไว้หน่อยละกันอ้าวตายจริงด้วย ฤทธิ์จำรูน ฤทธิ์จรูน อ๋อฤทธิ์จรูน

บอกว่า ไปเบิ้งป้ามึงเรื่องป้ามึงเบิดแล้ว บอกกับอ้ายนี่ ครับเอิ้นบอกผมผมอยู่เลย เออ ผมเลยฟ้าวมา ทีมข่าวเราลงพื้นที่ไปที่บ้านของผู้ตายนะคะ
คุยกับน้องสาวคนตายก็บอกว่า พี่สาวกับพี่เขยเนี่ยคบกันมาหลายสิบปีแล้ว
ที่ผ่านมาก็เห็นช่วยกันทำมาหากินตลอดแหละแต่ก็กระทบกระทั่งกันตามภาษาผัวเมียนะ
สองเดือนก่อนนี่เห็นตีกันหนักเลยถึงขั้นที่พี่เขยอะ
ทำร้ายพี่สาวจนหน้าตาปูดบวมตัวนี่เขียวช้ำไปหมด
พี่สาวก็เลยทนไม่ไหวหนีไปอยู่กับแม่เป็นเดือน
สาเหตุก็เรื่องภายในครอบครัวนั่นแหละแต่จะอะไรก็แล้วแต่
ขอตำรวจดำเนินคดีพี่เขยถึงที่สุดเลยได้ไหม

เรื่องหยังได้ยินเขา
ก็เลี้ยงในภายในครอบครัวเขา
ด้านลูกสาวของนายทวีแล้วก็เป็นลูกเลี้ยงของคนตายนะคะก็บอกพ่อกับแม่เลี้ยงเนี่ย
คบหากันมานานแล้วตั้งแต่เธอยังเด็กเด็กเลยที่ผ่านมาก็เห็นพ่อแม่ทำมาหากินกันปกติ
เธอเองก็รักคนตายเหมือนแม่แท้เลยระยะหลังเนี่ยพ่อดื่มหนักแล้วก็คิดมาก
เลยอาจจะทำให้ทะเลาะกันบ่อยขึ้นหรือเปล่าเมื่อวานพอเกิดเหตุเธอก็ไปเยี่ยมพ่อ
พ่อก็บอกว่ายอมรับผิดกับทุกอย่างที่ก่อไป แล้วก็ เธอบอกว่าแรกเธอก็ไม่เชื่อ
แต่สุดท้ายแล้วมันเกิดขึ้นไปแล้ว ได้คุยกับน้องชายของคนก่อเหตุด้วยเหมือนกันนะคะ ครับ
น้องชายบอกว่าเขายังช็อกอยู่เลยตอนเขาได้ยินข่าว
เขาไปเยี่ยมพี่เขาก็ถามนะพี่ทำจริงเหรอพี่ทำจริงใช่ไหมเนี่ย
แล้วพี่ก็พยักหน้าบอกใช่ เขานี่แหละเป็นคนขับรถพาพี่ไปส่งโรงพักเอง
นะไปส่งพี่ไปทำไงพวกละ อืม อะ พี่ยิงพี่ยิงป้ามึงตายแล้วอะ
ผมก็บ่ฮู้เรื่องเนาะโอ้เจ้าคือเฮ็ดไปทั่วแท้ ผมกับบ่ทันเที่ยครับ
เพิ่นถือปืนมานำบ่ บ่ ปืนเพิ่นเอาไว้อยู่บ้าน
ก็เราว่าให้พาไปส่งกลับไปครับ ก็เอารถผมนี่แหละไป
เบื้องต้นนายทวีก็บอกตำรวจว่าไม่ประสงค์จะทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะคะ
แต่ว่ายอมรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหาตำรวจก็แจ้งข้อหาแล้วก็นำตัวส่งฝากขังเรียบร้อยแล้วค่ะ